ช่วงหลังก็มีเหตุจี้ปล้นธนาคารอย่างต่อเนื่องนะครับ
อย่างล่าสุดที่จังหวัดสมุทรปราการ

ซึ่งที่ปรึกษาสบสิบก็ได้ลงพื้นที่สั่งไล่ล่าคนร้าย

ในขณะที่ตำรวจชนบุรีตอนนี้ได้นำตัวหัวหน้าทีมปล้นรถขนเงิน
ของบริษัทแซมโก้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ยอมรับนะครับว่าร่วมกับพวกก่อเหตุจริง
เพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหวครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอ ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง
และท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านที่ผมทำให้ มีเรื่องมีราว
และ ทำให้สังคม คือเกิดความสะเทือนขวัญ

พวกท่านตำรวจ ทุกท่านต้องเหน็ดเหนื่อยกับตัวผม
คือผมวางแผนมาอย่างดีคือเป็นปี
แต่ว่าสรุปแล้วก็ ลงมือทำด้วยมีเหตุจำเป็นบางอย่าง
แต่สรุปผลสุดท้ายไม่ว่าจะวางแผนยังไง
ผมก็ต้องขอยกย่องท่านตำรวจไทย
ว่าวางแผนยังไงก็สู้ท่านไม่ได้หรอก
นายออมสินกล่าวขอโทษต่อการกระทำของตัวเอง

พร้อมยกย่องตำรวจไทยว่าฝีมือดีสามารถจับกลุ่มได้
หลังจากนั้นพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
พร้อมตำรวจภูทรภาคสองและตำรวจภูทรชนบุรี
ได้นำตัวนายออมสินไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังป้นรถขนเงินของบริษัทแซมโก้
หน้าร้านสะดวกซื้อตะบนหนองข้างคอกอำเภอเมืองชนบุรี
ได้เงินทั้งหมดกว่า ห้าล้านสามแสนบาท
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ธนาคารกรุงศรีอยุธยาหน้าสำนักงานศรีสวัสดิ์เงินติดล้อ
สาขาถนนกิ่งแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ภายในมีเงินสดไม่ต่ำกว่า สอง ล้านบาท

กล้องวงจรปิดของอบตบางแก้วติดอยู่เสาไฟฟ้าริมถนน
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ถือเป็นหลักฐานสำคัญในการติดตามคนร้ายในคดีนี้
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นได้ประชุมร่วมกับชุดคลี่คลายคดี
กำหนดแนวทางการสืบสวนให้ชัดเจน

เมืองต้นคาดว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ซึ่งมีน้ำหนักเกือบ สี่ร้อย กิโลกรัมไป
เชื่อว่าน่าจะเชื่อมโยงกับคดีในพื้นที่ชนบุรีและฉะเชิงเศร้า
ด้านพลตำรวจตรีรณสินผู้สาระ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ให้ชุดคลี่คลายคดีจากตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ทำงานร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีอีกทางหนึ่ง
ส่วนลักษณะกลุ่มคนร้ายจะสืบสวนเชิงลึกสักระยะ
โดยตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาที่พ้นโทษมาแล้ว

พอรู้จุดตัดน็อตยึดตู้ห้าตัวจนขาด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน